ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะนะฮะเธอหายไปจากบ้านที่จังหวัดยาลาเนี่ย
วันได้ครั้งสุดท้ายก่อนจะหายไปบอกที่บ้านว่าจะไปงานศพของญาติที่นครศรีธรรมราช
เดี๋ยวจะติดรถของเพื่อนไปนะครับโดยสามีเนี่ยไปส่งแล้วหายไปเลย
ดูภาพล่าสุดนะฮะที่ลูกชายเนี่ยไปเอารถแบ็คโฮ มาขุดหลุมหลังบ้าน
มันเป็นหลุมที่เขาเตรียมเอาไว้ปลูกทุเรียนอยู่แล้ว เป็นสวนผลไม้หลังบ้าน
ถามว่าทำไมลูกชายถึงให้มาขุดตรงนี้ เพราะหลังจากที่แม่หายไปพยายามถามพ่อ
พ่อดูตอบแบบ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งบ่ายเบียงบ่ายเบียง ลูกชายรู้สึกว่าแปลกๆค่ะ
แล้วพ่อชอบมาแถวสวนหลังบ้าน มาทำอะไรก็ไม่รู้เคลียร์ดินเคลียร์ใบไม้ ใช่ อืม
เขาแจ้งความไว้นะฮะเรื่องคนหายเพราะว่าแม่เขาติดต่อไม่ได้เจ็ดวัน
เมื่อวานนี้ก็เลยให้ตำรวจเนี่ย คุยกับตำรวจนะ ให้ตำรวจเนี่ยเชิญตัวพ่อไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะเหมือนกับขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วลูกชายเอาแบ็คโฮลมาขุดเลย
เชื่อไหมฮะ เจอศพแม่ตัวเองฮะ แม่ถูกฝังอยู่ที่สวนผลไม้หลังบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ
สวนผลไม้ตรงนี้เนี่ยห่างจากตัวบ้านห้าสิบเมตร มันมีหลุมอยู่หลุมเนี่ยลึกหนึ่งเมตร
กว้างเมตรห้าสิบยาวเมตรห้าสิบ ก็ขนาดพอดีตัวคน แต่ลูกชายบอกปกติก็ขุดขุดเอาไว้แล้ว
จะปลูกทุเรียนจะลงทุเรียนนี่ฮะผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ถูกฝังไว้นะครับ
นางอาพรอินทรสกุลอายุห้าสิบห้าปี สภาพศพที่เจอ สวมเสื้อสีน้ำตาลนุ่งผ้าถุง
ศีรษะมีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็ง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์
ก็พอกับเวลาที่เธอเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ลูกชายนะครับชื่อนายเฉลิมพลนะครับอายุยี่สิบแปดปีนี่เป็นลูกชายคนกลาง
เขามีลูกกันสามคนกับสามีนะฮะ
เฉลิมพลบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยต้องย้อนไปสามสิบเอ็ดตุลาคม
วันนั้นช่วงสายสายประมาณสิบโมงครึ่ง นี่ฮะ นางอาพรนะครับ
วันนั้นเนี่ยลูกชายบอกว่าแม่บอกว่าจะไปงานศพญาตินะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านอยู่ยาลานะครับ
ถามแม่จะไปยังไงแม่บอกเดี๋ยวจะติดรถบรรทุกสิบล้อของเพื่อนไป
เพราะว่าเขาจะไปประจวบคิริขันพอดี
วันนั้นจำได้คือพ่อเนี่ยไปส่งแม่พ่อชื่อนายสมมิตรอายุหกสิบสามปี
พ่อบอกจะไปส่งแม่รอขึ้นรถที่ซุ้มประตูวัดชมพูสถิต
แล้วอยู่ดีเนี่ยพ่อกลับมาที่บ้านพ่อบอกแม่เขาบอกให้กลับมาก่อนได้เลย
หลังจากวันนั้นเนี่ยสามสิบเอ็ดตุลาคมเฉลิมพลบอกผมติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย
หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะโทรหาแม่โทรยังไงก็ติดต่อไม่ได้
ตัดสินใจโทรไปหาญาติที่นครศรีธรรมราชที่เขามีงานศพ
ทางบ้านญาติบอกแม่ไม่ได้มานะอ้าว
เขาบอกเอาทีนี้เริ่มแปลกแล้วเขาก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้
เพราะมันครบวันหนึ่งแล้วไงมันผ่านไปวันหนึ่งแล้วนะฮะ
จนกระทั่งผ่านมาถึงหกพฤศจิกายน
เขาบอกวันนั้นเขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติแล้วนะ
เพราะว่าที่สวนหลังบ้านเนี่ยมันมีร่องรอยแปลก
ที่มีการขุดหลุมหรือว่าหลุมที่แบบมีรอยกลบมีอะไรแบบนี้
แล้วพ่อเนี่ยชอบมาแถวสวนหลังบ้านด้วยในช่วงที่แม่เนี่ยหายไป
ก็เลยไปบอกผู้นำชุมชนแล้วไปบอกตำรวจด้วย
ว่าสงสัยว่าพ่อเนี่ยจะก่อเหตุทำอะไรกับแม่หรือเปล่า
เนื่องจากพ่อเนี่ยมีพฤติกรรมน่าสงสัยหลายอย่าง
มีท่าทางกระวนกระวายเขาไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ที่แม่บอกว่าจะไปขึ้นรถติดรถเพื่อนไปที่พ่อไปส่ง
ไม่เห็นมีรถของพ่อที่ขับออกไปส่งแม่เลย
แล้วพ่อมาบอกว่าอ๋อเนี่ยจะไปส่งแล้วส่งแล้วก็ไม่ได้รอหรอก
แม่เขาบอกให้กลับมาก่อน ไม่เห็นมีภาพรถพ่อไปส่งแม่เลย
เลยวางแผนกับตำรวจนะครับให้ตำรวจเชิญตัวพ่อที่เป็นสามีของผู้สูญหายเนี่ย
ไปสอบปากคำไปขอข้อมูลที่สพตาแซะนี่
ตอนนั้นเขาบอกเขายังไม่มั่นใจว่าพ่อเนี่ยทำอะไรแม่หรือเปล่า
ระหว่างที่ตำรวจเชิญตัวพ่อไป ก็ไปเอารถแบ็คโฮมา
มาขุดหลุมที่สวนนะฮะที่สวนหลังบ้านเจอศพแม่ฮะ
ลูกเขาบอกพอเจอศพแม่นี่เขาอึ้งเลยนะครับ
เขาพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับมันเป็นไปอย่างที่แบบสงสัยไว้จริงจริง
แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมมิตรสามีของผู้ตายตำรวจก็เค้นสอบปากคำนะฮะ
หลังจากที่เจอศพแม่ที่สวนก็พาลูกมาอีกนะครับ
แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพ ว่าเขาลงมือฆ่าภรรยา
แล้วก็ฝังเอาไว้ในหลุมในดินที่หลังสวนจริง
ที่สวนหลังบ้านจริงนี่ฮะคือตัวของคนก่อเหตุ
สามีผู้ตายในสมมิตรเนี่ยเขาอ้างว่าเขาอัดอั้นตันใจ
เพราะว่าในช่วงสี่ห้าเดือนที่ผ่านมา
ภรรยาของเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
เริ่มตีตัวออกห่างเขาชอบคุยโทรศัพท์
แล้วเขาก็อ้างว่าตัวเขากับภรรยาไม่ได้ร่วมหลับนอนกันมานานพอสมควร
ก็เลยคิดว่าภรรยาเนี่ยต้องมีคนใหม่ ต้องแอบไปมีแฟนใหม่
ก็มีปากเสียงทะเลาะกันมาตลอด
วันเกิดเหตุสามสิบเอ็ดตุลาคมนี่ตำรวจพานายสมมิตรมาชี้จุดต่างนะครับ
หลังจากยอมรับสารภาพแล้วก็เจอศพภรรยาแล้ว
นายสมมิตรอ้างว่ามีปากเสียงด่าทอกับภรรยาด่าทอกันด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยคว้าค้อนเนี่ยทุบไปที่ศีรษะภรรยาสามครั้ง
พอภรรยาเสียชีวิตเอาศพไปฝังอำพรางที่สวนผลไม้หลังบ้าน
นี่ฮะตำรวจก็พามานะครับมาตรวจค้นที่บ้านเจอค้อนของกลางนะครับ
แล้วก็จอบกับพลั่วที่ใช้ขุดหลุมฝังผู้ตายด้วย
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
ได้คุยกับลูกชายคนโตของผู้ตายนะครับ ชื่อดำรงศักดิ์นะฮะ
ลูกชายคนโตบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบ
ที่ผ่านมาพ่อเนี่ยกับแม่เนี่ยมีลูกด้วยกันสามคนตัวเขาเป็นคนโต
เฉลิมพลนี่เป็นคนกลางซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของพ่อกับแม่
ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร มีน้องชายคนเล็กอีกคนนึงตอนนี้เรียนปริญญาตรีอยู่
ดำรงศักดิ์บอกว่าที่ผ่านมาพ่อไม่มีครอบครัวไม่มีปัญหาเรื่องอื่นนะฮะ
เรื่องเงินทองก็ไม่มี พ่อเพิ่งเกษียณได้สองปีก็มาทำสวนมาตัดยาง
แต่พ่อกับแม่ก็เหมือนกับลิ้นกับฟันทะเลาะกันเป็นบางเรื่องนะ
มีปากเสียงกันเป็นบางเรื่องเป็นเรื่องปกติ
แต่ก่อนหน้านี้พ่อเคยเล่าให้ฟังบอกว่าถูกแม่เนี่ยด่าเป็นประจำ
ซึ่งพ่อจะเป็นคนเงียบนะเวลาโดนแม่ด่าอะไรว่าอะไร
พ่อจะเดินหนีไม่เคยมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
ช่วงเกิดเหตุ ดำรงศักดิ์ลูกชายคนโตบอกผมก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน
มีพ่อกับแม่อยู่กันสองคนคิดว่าพ่ออาจจะถูกแม่ต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยพลั้งมือก่อเหตุนะฮะพอแม่เสียชีวิตก็เอาแม่เนี่ยเอาศพแม่ไปที่หลุมที่สวนหลังบ้าน
ซึ่งดำรงศักดิ์บอกว่าเป็นหลุมที่ขุดอยู่แล้ว เตรียมจะปลูกทุเรียนนะ ค่ะ
พ่อก็เอาแม่เนี่ยใส่หลุมแล้วก็คงจะฝังกลบเมื่อวานได้คุยกับพ่อตอนที่พ่อสารภาพ
พ่อบอกว่าทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ขอโทษลูก

แล้วก็รับไม่ได้กับการกระทำของพ่อ
โตเที่ยง แต่ถ้าว่าบางที่เมดานักๆเขาจะบางที่แกเดินไปบ้านน้องดึงคือเดินเนี้ยปนๆไปก่อนเป็นคนเด็ดถ้อย แต่ลงไม้ลงมือผมก็ไม่เคยเห็นมีตั้งแต่เด็กมานะผมไม่โกรธ น้องก็ไม่ได้โกรธสักคนเดี๋ยวเข้าใจว่าที่อารมณ์ชั่ววูบแต่ก็คือเสียใจ
แม่เสียแม่ไปซึ่งพอต้องมาติดคุกก็เสียใจ แต่เข้ามาไปเกลียดโกรธพอ

บางที่คนอารมณ์ชั่ววูบมันพลั้งมือกันได้ ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจสภ.ตาแซะนะครับแจ้งข้อหากับนายสมมิตรสามีผู้ตายนะฮะที่เป็นผู้ก่อเหตุคือฆ่าบุคคลอื่นโดยไตร่ตรองและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตายนะฮะ ส่วน ศพของนางอาพร ญาติจะรับไปประกอบพิธี
นาที่นครศรีธรรมราชที่บ้านเกิดของเขานะครับ

ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อน